ทุกผู้ชมครับพรุ่งนี้สิบหกสิงหาคมวันแห่งความหลังความหวัง ของใครหลายๆคน ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าบรรยากาศในแต่ละพื้นที่นะครับในการที่จะไปดูตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจ
ที่จะออกมาเป็นการคาดการณ์เศรษฐกิจของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
ที่นี่คือบริเวณคลองหลังวัดบ้านขาครีมนะครับอยู่ที่หมู่สองตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
วันนี้ชาวบ้านมากันเยอะเลยฮะสามพันกว่าคนนะครับมาดูต้นตะเคียนยักษ์ที่จมอยู่ใต้น้ำนะครับ
แล้วก็มีการประกอบพิธีอันเชิญเพื่อจะเชิญเจ้าแม่ตะเคียนทองขึ้นมาจากน้ำ
นี่ฮะคนเท่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวมากันเยอะแยะไปหมด ระหว่างที่ใช้รถแบ็คโฮดึงขึ้นมา
ปรากฏว่าไม่สามารถดึงขึ้นมาได้นะครับขนาดใช้รถแบ็คโฮนะฮะ
นี่ชาวบ้านก็เชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยต้องการฟังเพลงโคราชครับ
ก็เลยร้องเพลงรำเพลงโคราชกัน

ชาวบ้านเนี่ยขับรถออกไปรับหมอเพลงโคราชมาร้อง

แต่ก็ยังไม่สามารถนำขึ้นมาได้อีก

ในการนำขึ้นจากน้ำอย่างใจจดใจจ่อนะฮะ
ก็มีนักเสี่ยงโชคจากหลายที่ก็มารอดู
แล้วก็อธิษฐานกันขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ต้นตะเคียนยักษ์
แล้วก็ไปเลือกซื้อลอตเตอรี่กันนะฮะ
จนทำให้แผงจำหน่ายสลากเนี่ยขายดิบขายดี
แล้วก็ชาวบ้านก็ไม่ได้รายงานข่าวมาเลยว่าตกลงเอาขึ้นได้หรือยัง
เพราะว่ามุ่งไปทางแผงกันหมดเลยฮะ
นี่ไงลูกค้าเพียบเลย
ส่วนที่วัดอุทุมพรารามหรือว่าวัดไผ่แขกนะคะ

นักเสี่ยงโชคไปกันทุกงวดจริงจริงนะคะครับ
โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันศาสตร์จีนด้วย

ขูดเลขเด็ดแม่ตะเคียน

บางคนเขย่าไปเต้นไปสนุกสนานกันด้วย
ก็นำพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้
กระซิบขอพรข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
และแน่นอนก็ต้องมองไปที่อ่างน้ำมนต์
ที่มีน้ำตาเทียนหยดอยู่นะคะ

ถ่ายรูปจะได้ไปขยายไปส่องดูได้
ดูทั้งคืนอะคืนนี้ใช่เนี่ยค่ะ

ส่วนการขูดหาเลขเด็ดจากเรือตะเคียนเจ้าแม่สบายทิพย์
เขาก็บอกว่าเลขตรงกันกับเลขในอ่างน้ำมนต์เลยค่ะ
ใช่ค่ะ บอกได้ไหมอะ เลขอะไรอะ

เลขตรงกันสามอย่างเลยนะ กับอ่างน้ำมนต์กับ

คุณเขียนมาสอนไม่บอกแต่ว่า
เก็บไว้คนเดียวครับท่านผู้ชมครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่ใช่ เห็นแล้วใช่ไหม

เอาไปอีกที่นะครับที่จุดขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธนะฮะ

วันนี้ก็มีคนที่มาซื้อสลากกันเยอะนะครับ
เลขมงคลเยอะแยะไปหมดฮะทั้งเลขวันแม่แห่งชาตินะเลขสิบสองนี่ก็มี
เลขเด่นเลขดังมาเยอะแยะแต่ว่าเลขที่ดังที่สุดนะครับในงวดนี้เนี่ยคือสองสองฮะ
จากเลขทะเบียนรถของนายกตอนลงพื้นที่ที่จังหวัดยาลานะครับ
หมายเลขทะเบียนสองสองศูนย์สี่คนเขาเลยหาสองสองกัน
นี่วันนี้ผมไปเจอนะ ถามสองสองนะขายใบละสองร้อยนะ
แพงเลยนะ แต่ผมไม่ได้ซื้อหรอก ใช่

เลขที่มาแรงก็มีเยอะแยะนะครับหลายเลขนะครับอ่า
ก็เป็นแผงใหญ่นะครับมีเลขเจ็ดสี่อายุวันเกิด
ปีนี้ของบิ๊กป้อมนี่คนก็หานะ
เลขสองหกวันเกิดอดีตนายกทักษิณนี่ก็มีนะครับ

เลขสองสี่นิ้วมือนิ้วเท้าของเด็ก
ที่แม่คลอดลูกบนรถนี่ก็มีนะฮะ ค่ะ

เลขเริ่มเยอะแล้วส่วนที่ชนบุรีค่ะ
แผงลอตเตอรี่ในอำเภอบ้านบึงคึกคักมากนะคะ
เลขเด็ดเลขดังก็เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไป

เลขทะเบียนรถที่ผู้หญิงคลอดลูกบนรถนะคะ

แล้วก็นิ้วรวมกันสองสี่เหมือนที่คุณภาคภูมิบอก
นิ้วมือนิ้วเท้ารวมกันคือข้างละหกนิ้ว
คนเขาก็ดูจากข่าวนี่แหละ ใช่ใช่

ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
เป็นคดีที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียขับรถเข้ามาเที่ยวในไทย
แล้วก็ไปชน พนักงานตัดย่าเสีย
ชีวิตไปห้าศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับ

เป็นรถทะเบียนมาเลเซียนะฮะ

นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่

ปรากฏว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยพอเกิดเหตุ

เจ้ามือหวยเขาสั่งยกเลิก
ค่ะหวยออกหกโมง ยกเลิกห้าโมง ใช่

วงการหวยที่นั่นเขาบอกเขาแตกตื่นมากว่าโอ้โห
เลขนี้เนี่ยคนทำไมมาหาซื้อเยอะเนี่ยนะฮะ
ปิดท้ายการทางฝากฝั่งคนดังค่ะที่เขาถูกลอตเตอรี่บ่อยอะค่ะ
คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย เออว่ายังไง
คุณมนต์สิทธิ์บอกว่าสองสองไม่ออกหรอกที่คุณภาคภูมิซื้อไป
เอาซะเอาแล้ว ไม่ออกหรอก

ถ้าออกอาจจะเลิกซื้อลอตเตอรี่ตลอดไปเลย

คุณประสิทธิ์บอกว่าผมชอบสามสี่มากกว่า

ส่วนคุณสิริพรอำไพพงศ์

ตอนนั้นคนก็ซื้อทะเบียนรถป้ายแดงของคุณสิริพรอำไพพงศ

ก็รอเปลี่ยนรถคันใหม่
ตามไปเรื่อย นี่ค่ะตามป้ายนี้เลยค่ะ

ใช่ไงงั้นที่คุณซื้อไปมาให้ดิฉันมา

เอามาต่อแล้วกองสลากเขาให้ขึ้นรางวัลหรือเปล่า